คุณผู้ชมฮะจำเรื่องที่ครูคนหนึ่งออกมาเปิดเผยว่าไปเจอทองที่คลองชมประธานได้ไหม
จำได้ครู แล้วทีนี้เออก็มีคนเนี่ยจะไปร่อนทองกันเยอะเลยนะครับ
ปรากฏเรื่องนี้โอละพ่อ มันโอละพ่อซ้อนโอละพ่ออีกนะคุณ
เออเพราะมันมีผู้ร่วมขบวนการด้วยคุณ
คือเอาเรื่องของเรื่องเรื่องจริงเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังเลยนะฮะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ที่ก่อนหน้านั้นเขาบอกเขาเป็นครูชื่อว่าครูหนุ่ม
ตอนนี้เรารู้ชื่อแล้วเขาไม่ได้ชื่อหนุ่มเขาชื่อบีนะครับ
โดยนายบีนะฮะได้ออกมายอมรับกับทีมข่าวเรื่องการร่อนทองทั้งหมดเนี่ย
เขากุเรื่องขึ้นมาแต่มีผู้ที่ร่วมกุเรื่องด้วยนะครับ
เล่าย้อนไปวันที่เก้ามกราคมอันนั้นเขาไปหาหอยที่คลองชมประธานดอนแจงจริง
ค่ะ อืม แล้วก็เหลือไปเห็นทองคำจริง
ขึ้นมาดูจริงจากนั้นกลับไปที่บ้านนะฮะ
นำเครื่องตรวจจับโลหะมาค้นหาก็ไปเจอเศษทองรูปภัณฑ์เพิ่มอีกหลายชิ้นจริง
เขาก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้จนวันที่สิบห้ามกราคมก็เลยโพสต์รูปทองที่เจอลงใน เฟซบุ๊ก
และทีนี้ฮะมีนักข่าวท้องถิ่นคนหนึ่งติดต่อมาขอสัมภาษณ์
นักข่าวคนนั้นก็เขียนบทเป็นเรื่องเป็นราวเลย
แล้วก็มีการเขียนเรื่องเติมเรื่องเข้าไปว่าคนสิบล้อ
เคยบอกว่าเคยมาร่อนทองได้ที่นี่เหมือนกันแล้วก็ได้ทองขึ้นมาจริง
เพื่อให้เรื่องเนี่ยมันมีอะไรคุณ ให้มีแบบมีสตอรี่
มีสตอรี่มาก่อนว่าแต่ก่อนคนขับสิบล้อเคยมาเจอทองที่คลองแห่งนี้เหมือนกัน
พอนายบีมาเจอทองเอ้ามันก็เลยน่าเชื่อถือว่าคลองแห่งนี้มีทองแท้นะฮะ
แล้วก็พาเขาไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งด้วย ใช่
ซึ่งบอกว่าจะได้ค่าตอบแทนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่ทีนี้เขาก็ไปออกนะรายการทีวีเนี่ย ก็ได้ค่าตอบแทนมา สองพัน บาท
ทีนี้ครับเขาบอกโอ้โหมันไม่แฟร์สำหรับเขาแล้วโอ้โหต้องไปร่วมกุเรื่องด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจบอกความจริงให้สังคมรู้ดีกว่า
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนโยนพระกับเหรียญเก่าลงไปในคลองด้วยมือของเขาเอง

เพื่อให้ชาวบ้านถ้ามาขุดมาเจอเนี่ยจะได้เชื่อว่าในนั้นมันมีทองมันมีของมันมีอะไรที่มีค่าอยู่

โอ้โหคุณเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ

ส่วนบรรยากาศที่คลองชมประธานดอนแจงหลังเจ้าหน้าที่มาปิดกั้นพื้นที่ไว้นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็รู้แล้วล่ะว่าเรื่องของการร่อนทองของผู้ชายคนนี้กลายเป็นเรื่องโกหก

นี่นะฮะไม่มีชาวบ้านมาร่อนทองอีกแล้วแต่ทีนี้นะฮะ
เรื่องความผิดในการหลอกลวงเนี่ย

แล้วก็เรื่องที่บอกว่ามันซ้อนมันโอละพ่อซ้อนโอละพ่อเพราะว่าครูหนุ่มท้ายที่สุดเขาไม่ได้เป็นครู
เออไม่ได้เป็นครูด้วยเป็นแค่อะไรนะ

แล้วก็ไอ้ที่สารภาพมานะฮะว่ากุเรื่องขึ้นมาแล้วก็นักข่าวที่เขียนบทเขียนสตอรี่ให้เขานะ